คุณยายท่านอายุเจ็ดสิบแล้วแต่ยังขับรถได้อยู่
ขับรถกระบะตกคลองส่งน้ำ
ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
เรื่องนี้มีอะไรเตือนอยู่ในข่าวนี้ครับ
เที่ยงยี่สิบนะฮะศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดครับ
ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีรถตกคลองเนี่ยฮะตกลงไปโอ้โหกลางคลองแบบนี้เลย
ประสานรถยกให้มาช่วยเหลือครับไปถึงเป็นรถกระบะ
เสียหลักตกลงไปในคลองส่งน้ำครับด้านหน้าก็พังเสียหายกันชนหลุดไปแบบนี้
คนขับคือนางมุกดากสิพร้องท่านอายุเจ็ดสิบแล้วนะฮะ
ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้ายเพียงเล็กน้อย นางมุกดาเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ทำธุระที่ธนาคารตอนจะขับรถกลับบ้านเนี่ยนะครับ
เกิดอาการวูบรถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองครับ
พอมีสติได้ก็รีบเปิดประตูรถออกมาก่อนหน้านี้เธอเคยบอกเมารถมาก่อนแล้วนะ
เมารถแล้วก็วูบมาก่อนแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะเป็นผู้โดยสารไม่ได้ขับรถ ค่ะ
ไม่คิดว่าจะมีอาการต่อเนื่องมาจนวันนี้แล้ว ท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะ
วูบคือเราหลับไปเลยเหรอหลับในเหรอ มันไม่รู้สึกตัวไงมันวูบไปเลยอะมันก็ไม่รู้มันจะเชิงรับป่ามันก็ไม่รับมั่งไม่รู้มันลงมานี่แล้วมันมันพอมันลงมานั่นแล้วเรารู้แล้วอะ ได้มี
อาการเกี่ยวอาการกำเริบอะไรไหม คือไอ้คำว่าไม่มีโรคประจำตัวประจำตัวเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะมันอาจจะไม่มีเพราะเราไม่ได้ตรวจหรือเปล่านะครับ

กู้ภัยก็นะฮะเอารถยกมายกรถคันนี้ขึ้น